คุณผู้ชมฮะกรณีของเรือประมงพื้นบ้านนะครับ
คราดหอยโดยใช้เครื่องมือที่ผิดกฎหมาย
และทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปปราบปราม
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ถูกเรือของชาวประมงพื้นบ้านชน
จนเจ้าหน้าที่ตกน้ำตกท่าแล้วก็ได้รับบาดเจ็บไปห้ารายนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองนะครับ
ก็บอกว่าทีนี้ต้องมีการปรับวิธี
เพื่อลดแรงประทะกับเรือประมงพื้นบ้านด้วยนะครับ
แต่จะปรับวิธีกันยังไงก็ต้องเดี๋ยวว่ากันต่อนะฮะ
แต่ทีนี้ไปดูภาพเหตุการณ์ประทึกมันอาจจะมืดหน่อย
แต่ได้ยินเสียงเรือชนเรือแล้วก็เสียงคนตกน้ำตกท่าด้วยนะครับ

แต่ที่ได้ยินนะฮะเสียงเร่งเครื่องของเรือนะ
แล้วก็เสียงเรือชนกันนะครับแล้วก็เสียงคนร้องนะฮะ
เป็นนาทีระทึกที่เรือประมงคราดหอยนะฮะ

ขับเรือพุ่งชนเรือของเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขณะที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนทางทะเลในพื้นที่ร่องน้ำปากนครอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
เจ้าหน้าที่เขาไปกันหกนายนะฮะ
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
คือเจ้าหน้าที่เขาพบเจอแล้วนะคุณนะว่า
เรือประมงพื้นบ้านกำลังคราดหอยโดยใช้เครื่องมือที่ผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ก็ส่งสัญญาณเตือนไม่ได้เข้าปะทะไม่ได้เข้าจับกลุ่มโดยทันทีนะ
ส่งสัญญาณแสงไฟและตะโกนบอกขอให้หยุดการทำประมงโดยผิดกฎหมายนะครับ
แต่เรือประมงพื้นบ้านไม่หยุดครับ
พุ่งชนเรือของเจ้าหน้าที่สามลำเลยนะคุณพุ่งตรงมาที่เรือของเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะทำให้เจ้าหน้าที่ตกจากเรือและได้รับบาดเจ็บ
เป็นทหารเรือจากสอนชนเนี่ยสอนชนภาคสองจำนวนสามนายก็คือ
พันธาเอกคมกริจบุญธรรมโนพันธาตรีนรงกัญชนะแล้วก็

เจ็บตามร่างกายไปหมดฮะแขนขานะฮะ

แล้วก็ยังมีอาสาสมัครประมงสองรายก็คือนายเลี่ยมดาศรีแล้วก็นายสุพศ
ชาวบ้านเขาไปขวางขวางไม่ให้กู้ภัยเข้าไปนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ก็ต้องย้ายฝั่งนะย้ายจุดจอดเรือ
เพื่อที่จะเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลให้ได้นะครับ
เมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เดินทางเข้าเยี่ยมอาการของผู้บาดเจ็บทั้งหมด
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็ตอนนี้ยังเหลือรักษาตัวอยู่สี่รายนะครับ
ส่วนอีกรายคุณหมอให้กลับบ้านแล้วนะครับ
ผู้ว่าบอกว่าการกระทำของเรือประมงพื้นบ้าน

เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงหรืออาวุธในการป้องกันเหตุ
เจ้าหน้าที่ยอมที่จะจอดแล้วก็ส่งสัญญาณในการเตือนเท่านั้นเองนะครับ
และอย่างพอโดนชนเจ้าหน้าที่ก็บาดเจ็บกัด
กับการกระทำของเรือประมงของชาวบ้านด้วย
ขอให้ผู้ที่รู้ตัวว่ากระทำผิดมามอบตัวโดยเร็วนะครับ
ขณะที่ประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกคืนเกิดเหตุขณะที่เจ้าหน้าที่ลอยลำเรืออยู่อ่าวปากนคร
พบเรือประมงของชาวบ้านที่คราดหอยโดยใช้เครื่องมือผิดกฎหมายห้าลำ
แล้วสามลำก็พุ่งชนเรือเจ้าหน้าที่ก่อนจะพากันขับเรือหลบหนีไปนะครับ
เจ้าหน้าที่จำหน้าได้นะจำหน้าผู้ก่อเหตุได้
ว่าเคยเป็นกลุ่มที่เคยก่อเหตุเข้ามายื้อแย่งผู้ต้องหาคุณ

คือถ้าชาวประมงทำผิดนะฮะก็ต้องมีการจับกลุ่ม
แต่ส่วนใหญ่บางทีชาวบ้านเขาจะปกป้องกันเองด้วย
ชาวประมงเขาจะปกป้องกันเองนะฮะจะมีการยื้อแย่งผู้ต้องหากันนะครับ
แล้วก็ยื้อแย่งเครื่องมือประมงผิดกฎหมายกันนะฮะ
แต่ตำรวจจำได้ว่ากลุ่มที่ขับเรือมาชนเนี่ย
คือกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มที่ก่อเหตุครั้งที่แล้วนะครับ
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการจงใจกระทำผิดต่อเจ้าหน้าที่

ก็คือข้อหาใช้เครื่องมือในการทำประมงผิดกฎหมาย

อีกข้อหาหนักก็คือพยายามฆ่านะครับ
ก็ล่าสุดนะฮะพลเรือโทสำเริงจันโส
ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองเดินทางมาเยี่ยมกำลังพลทั้งสามนาย
แล้วก็อาสาสมัครประมงสองราย
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาขออภัยนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็ท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคสองก็เปิดเผยบอกว่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องปรับวิธีนะในการทำงาน
เพื่อลดแรงปะทะกับผู้ประกอบการ
ชาวประมงพื้นบ้านและชาวบ้าน
อย่างไรก็ตามนะฮะผู้กระทำผิด
ก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายอยู่ดีนะครับ
ด้านของแพทย์หญิงปรานปวีโรธเจริญงาม

แม้ว่าอาการจะปลอดภัยพ้นขีดอันตรายแล้ว

แต่ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดอยู่สี่คน

คือกระดูกต้นขามันบวม บวมมาก
คือขาบวมมากเลยเอ็กซาเรย์เข้าไปแล้ว
พบว่ากระดูกต้นขาหักนะฮะแล้วก็มีแผลขนาดใหญ่ด้วย

ส่วนบางรายเนี่ยใบใบเสือของเรือเนี่ยบาด
หางเสือของเรือคือใบพัดของเรือบาด
ก็เป็นแผลแล้วก็โดนน้ำสกปรก
ทำให้แผลอักเสบบวมแดง

แต่ทีนี้เรื่องของการพูดคุยกับประมงพื้นบ้านกับชาวบ้านเนี่ย

ผมว่าผู้ว่าท่านก็ก่ายศีรษะอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
เกิดขึ้นบ่อยคือมันเป็นข้อพิพาทกัน
ระหว่างชาวประมงพื้นบ้านกับเจ้าหน้าที่
แต่ว่าครั้งนี้เท่าที่อ่านข่าวมานี่คือรุนแรงที่สุดเลยนะคะ